คุณผู้ชมครับมาดูนะฮะการเตือนภัยบ้าง

ช่วงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรากล้องหน้ารถจับภาพนะครับขณะที่พ่อลูกขี่รถแซงรถบรรทุกขึ้นไปฮะแล้วมีรถที่มีกล้องหน้ารถจู่ๆนะฮะรถจักรยานยนต์คันนั้นเสียหลักล้มลงไป รถบรรทุกเกือบจะทับ นะครับพ่อลูกได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับมีแผลถลอกตามร่างกาย เท่านั้น หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบครับกู้ภัยก็มาช่อืมอื้อ ฮือวยปฐมพยาบาลทำแผลให้กับ
ส่วนสาเหตุนะครับเจอจริงๆครับมันมีเศษพลาสติกเป็นเม็ดพลาสติกตกอยู่เกลื่อนถนนเลย แต่ไม่ทราบว่ารถบรรทุกคันไหนทำตกเอาไว้นะ นะฮะนี่ครับ ที่เป็นแบบนี้มันลื่นฮะบางช่วงนะ ครับเจอกระสอบบิ๊กแบ็ค ทั้งถนนคู่ขนานและช่องทางด่วนเดี๋ยวตำรวจต้องตรวจสอบกล้องวงจรโอ้ค่ะ เนี่ยค่ะ อืมอืม